สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
ใกล้จะสิ้นฤดูฝนปีนี้แล้วแต่ฝนยังน้อยอยู่เลยนะคะ
แถมปีนี้ยังไม่มีพายุห่อฝนเข้ามาเหนือเขื่อน
เพื่อที่จะเติมน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติอีกด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเรายังต้องลุ้นอีกประมาณสองเดือน
ซึ่งเป็นสองเดือนสุดท้ายของฤดูฝนปีนี้ว่าจะมีพายุหอบฝนเข้ามาเติมน้ำในเขื่อนหรือเปล่า
และถ้าไม่มีเชื่อว่าฝนปีนี้น้อยเกิน
นั่นหมายความว่าพืชผลทางการเกษตรปีหน้าราคาจะแพงมากยิ่งขึ้นนะคะ
แต่เรื่องของวันนี้ฝนวันนี้ลดลงชัดเจนทุกภาคค่ะ
ยกเว้นภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลอันดามันตอนบนโดยเฉพาะจุดที่มีฝน
คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้ทุกภาคสูงขึ้นนะคะ
โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนน้อยเหมือนเมื่อวานร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ครึ่งเช้าแดดดีกลางวันร้อนอบอ้าวมากค่ะ
ปีนี้ฝนค่อนข้างน้อยนะคะทำให้คาดการณ์ได้ว่าปีหน้า
พืชผลทางการเกษตรราคาอาจจะสูงขึ้น
และนั่นหมายถึงจะเป็นปัญหาปากท้องด้วยค่ะ